ขับมาด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วก็พุ่งชนเสาไฟฟ้านะคะไฟลุกท่วมเลย
เหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตสองคน
ดูภาพเลยอันนี้เป็นกล้องหน้ารถคันที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขานำออกมาได้นะคะ
โดยผู้ชายขับรถมาด้วยความเร็วเห็นที่วงสีแดงไว้ไหมคะคุณผู้ชม
ขวาสุดขับมาตลอดทางเลยค่ะ
พอถึงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยผู้ตายเหยียบคันเร่งต่อเนื่องจนร้อย
หลังจากนั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมดูเกิดอะไรขึ้นนี่
พุ่งชนกับเสาไฟเกาะกลางถนนนะคะไฟก็ลุกท่วมขึ้นทันทีเลยค่ะ
จุดที่เกิดอุบัติเหตุอยู่หน้าวัดลาดย่าแพรก
ที่ตำบลสระกระเทียมอำเภอเมืองนครปฐม
กู้ภัยก็ต้องช่วยกันฉีดน้ำดับเพลิงที่ลุกไหม้

ข้างในพบศพที่ถูกไฟไหม้ร่างเผาเกรียม
เป็นตอตะโกสองศพเป็นผู้ชายและผู้หญิง
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันนำร่างออกจากรถนะคะ
ทราบชื่อต่อมาคือนายชินโชธหวายนำ
อายุสามสิบปีเป็นคนขับ
แล้วก็นางสาวจิราพรโต้งฟ้าอายุ ยี่สิบ ปีนั่งมาด้วยนะคะ
ส่วนเสาไฟฟ้าบริเวณเกาะกลางถนนก็เสียหาย
เสาเกือบหลุดออกมาจากพื้นดินเลยค่ะ
ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าเห็นรถของผู้ตายเนี่ย
ขับมาได้ยินเสียงเครื่องยนต์เร่งมาดังมาแต่ไกลเลย
แล้วก็พุ่งชนเสาไฟฟ้าเสียงดัง
ฉลบหมุนจากแรงกระแทกเกิดระเบิดขึ้น
ตำรวจก็สันนิษฐานนะคะว่าคนขับน่าจะหลับใน
แล้วเท้าอาจจะไปเหยียบคันเร่งค้างไว้
จนทำให้เข็มไมค์ความเร็วสูงถึง๑๘๐กิโลเมตรต่อชั่วโมง